เรื่องของกีฬาความหวังนะครับมันก็มีหลายประเภทด้วยกันแต่ว่าเทควันโดเดี๋ยวลุ้นก่อนยี่สิบสี่กรกฎาคมสองคนทีเดียวเลยนะครับ
น้องเทนนิสพาณิพักษ์วงพัฒนากิจแล้วก็อีกหนึ่งคนคือน้องจูเนียรามนรงค์เสวกวิหารี
คนที่เป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนนะครับก็ไม่ใช่ใครที่ไหนโค้ชเชเชยองซ็อกนะครับ
ซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกุญสือฝีมือดีที่อยู่กับคนไทยมาอย่างยาวนาน
ผูกพันกับนักกีฬาไทยมาตั้งแต่ปี สองพันสอง นะครับ

หนึ่งสิ่งสำคัญนะครับที่เราจะได้เห็นความสามารถของทางโค้ชเชเนี่ยนะครับ
ก็คือว่า ครั้งนี้จะเป็นครั้งสำคัญที่ทางโค้ชเชวางเป้าหมายว่าจะพา ทีมนักกีฬาเทควันโดไทยคว้าเหรียญทองให้ได้นะครับ
เดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยนะครับจากสถิติของทางโค้ชเชในการคุมทีมในโอลิมปิกเกมเนี่ยนะครับ
นี่เลยครับผลงานเหรียญทองเป้าหมายนะครับเราตั้งไว้ในสมัยนี้แน่นอนนะครับ
ประวัติศาสตร์นะครับเหรียญทองแดงสามเหรียญทองแดงเริ่มต้นก่อนนะครับจากน้องวิวเยาวภาบุรพลชัย
ฉะนั้นเนี่ยนะครับมันก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งสำคัญที่จะวัดใจทางเชยองซ็อก
แล้วก็ทีมเทควันโดไทยว่าครั้งนี้จะฝากอุปสรรคไปได้หรือเปล่านะครับ
เชื่อมั่นนะครับว่ายี่สิบสี่เรามีลุ้นแน่นะครับ

แต่ที่แน่ต้องมีเหรียญรางวัลติดมือจากทั้งสองคนนี่แหละครับ

ย้ำอีกครั้งหนึ่ง ยี่สิบสี่ กรกฎาคม

โดยเฉพาะเรื่องของการที่จะขอสัญชาติเป็นคนไทยเต็มตัวนะครับ